ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับตอนนี้ทุกพักก็แน่นอนว่าเดินสายหาเสียงกันอย่างเข้มข้น
ในช่วงเวลาที่เหลืออีกไม่กี่วันจะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ที่เป็นแคนดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐ ลงพื้นที่ต่างจังหวัด
แต่ไม่ได้ไปหาเสียงบอกว่าไปตรวจราชการ

วันนี้ไปที่ขอนแก่นกับนครราชศรีมานะฮะและในครั้งนี้เนี่ย ก็ได้ไปอ้อนคนอีสานในพื้นที่
นอกจากกล่าวปราศัยพูดถึงนโยบายต่างในการทำงานแล้ว
ไม่ได้ปราศัยอะไรให้พักพลังประชารัฐเขานะพูดถึงการทำงานของท่านนั่นแหละ
เพราะว่าวันนี้ไปในฐานะของนายกไปตรวจราชการ
ยังได้ร้องเพลงให้กับผู้คนที่นั่นฟังด้วย
เดี๋ยวฟังกันหน่อยนะฮะ
นี่อันนี้ทิ้งท้ายจากจังหวัดขอนแก่น ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปต่อที่นครราชศรีมา

วันนี้หลายซิงเกิ้ลมากนะฮะ
ร้องเพลงคำมั่นสัญญาและเพลงหยุดตรงนี้ที่เธออีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับอ้อนขอให้ทุกคนรักนายรัฐมนตรีคนนี้
บอกว่าให้รักน้อยแต่รักนาน

ใช่ ประชาชนก็ปรบมือกันนะครับ
ส่วนการเดินทางไปในครั้งนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์และคณะก็นั่งรถไฟเที่ยวพิเศษ

จากสถานีรถไฟขอนแก่นไปยังสถานีรถไฟท่าพระ
รวมระยะทางเก้ากิโลเมตรด้วยนะฮะ
เพื่อทดสอบระบบการเดินรถตามโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะฮะ
แล้วถึงจะไปโคราชด้วยรถยนต์
ที่ไปโคราชด้วยรถยนต์นี้ก็แน่นอนว่า
ชาวบ้านเขาก็รอดูว่าเอ๊ะนั่งรถคันไหน
นายศก็ไปรถตู้สีขาว

ต้องเลขด้วยฮะหกหนึ่งหกหนึ่งค่ะอ่านี่
เห็นแฟนคลับท่านนายกไปถ่ายรูปถ่ายรูปนายกแล้วก็ถ่ายรูปทะเบียนรถด้วยค่ะดิฉันว่า

เอาไปที่โคราชเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไปสักการะอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีนะครับ
เพื่อขอพรเอาเลิกเอาชัย
พร้อมกล่าวคาถาบูชาย่าโม

โดยเฉพาะเสียงเชียร์ลุงตู่สู้
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไปปั่นรถสามล้อ
อ่า คันนี้ไงคันนี้ คันนี้เห็นไหม
ทะเบียนทะเบียน สำล้อมีทะเบียนใช่ไหม มีสิมี
ทะเบียนศูนย์แปดเก้าหกศูนย์ ค่ะ
เพื่อจะไปศาลหลักเมือง อ่าป้ายรถทะเบียนรถสามล้อของนายกที่ปั่นนี่ก็
ชาวบ้านก็สนใจมากนะครับ แล้วก็นั่งรถตู้ต่อด้วย ทะเบียนอีกค่ะ
รถตู้มาหรือยัง คือไปโคราชก็ต้องใช้รถตู้ไปภารกิจอีกไง
ซึ่งรถตู้ภารกิจที่โคราชเนี่ย บังเอิญ นายกลุงตู่ฝากบอกว่าเยอะไปแล้ว
หลายคันเลย แต่เราก็จดทะเบียนมาให้ขอไข่ชอชิง เก้าเก้าเก้าเก้า อ๋อ
ถ้าจะถูกให้มันรู้ไปเก้าเก้าเก้าเก้าเนี่ย
แต่งวดที่แล้วก็มีสามตัวนะเก้าเก้าเก้าอะไรเนี่ย
ครับ คันนี้ใช่ไหมนี่ แม่ โอ้ยเยอะ หลายเลข คันนี้ ค่ะ
เอาไปดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ได้ตอบคำถามถึงกรณีที่นายอภิษฎเวชาชีวะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ บอกว่า ถ้าจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ
ก็ต้องเป็นพักพลังประชารัฐที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เป็นนายรัฐมนตรีเพื่อสืบทอดอำนาจ นายอุตมะบอกว่า
ยังเร็วเกินไปที่จะตอบคำถามเรื่องจะจับมือกับพักประชาธิปัตย์ได้หรือไม่
เพราะว่าตัวเองก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เพียงคนเดียว
และต้องรอคำตอบจากประชาชนในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้ก่อน
ว่าอยากเห็นใครเป็นรัฐบาล
ส่วนนายอภิษฎบอกว่าสามารถจับมือกับพักพลังประชารัฐได้
แต่ยืนยันว่าต้องเลิกสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกก่อน
และต้องไม่มีแนวทางการสืบทอดอำนาจด้วย
ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทย ค่ะ เงื่อนไขที่จะมาทำให้ประชาธิปไตยไม่ยั่งยืนเนี่ยมันก็มีอยู่สองเงื่อนไข หนึ่งคือการทุจริตคอร์รัปชัน กับสองก็คือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสืบทอดอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงมองว่าทางออกที่ดีที่สุดขณะนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เรานำเสนอคือประชาธิปไตยที่สุจริตไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าหากว่าไม่มีเงื่อนไขที่เกี่ยว

เมื่อผลของการเลือกตั้งออกมาไม่ช้าไปที่เราจะมาคิดกันว่าเป็นอย่างไร
จะร่วมมือกับใครก็ต้องดูนะครับว่าองค์ประกอบมีอะไรบ้าง
แต่สุดท้ายแล้วใครจะแตกกับใครเนี่ยผมคิดว่าเพื่อประโยชน์ของประเทศเอาอันนั้นตั้ง
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของพรรคไทยรักษาชาติยังไม่จบนะคะถึงแม้ว่าจะยุบพรรคไปแต่
ประคองประธานกรกตสั่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงค่ะ
เพราะว่ามีอดีตแกนนำพักไทยรักษาชาติที่เขาเดินสายเปิดเวทีปราศัยอะค่ะ
รณรงค์ให้ประชาชนถ่ายโอนคะแนนของผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
ให้กับพักการเมืองอื่นซึ่งอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ฐานครอบงำชี้นำหรือจูงใจ

ว่าถ้าบอกให้คนไปเลือกพักนู้นพักนี้แล้วมันผิดหรือเปล่า

ใช่ทีนี้ก็มีการเคลื่อนไหวให้โหวตโนด้วยนะคะ

ใช่เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นโมคะเนี่ยมันมีสองสองลักษณะ
ของการเคลื่อนไหวของอดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติ
กรกตก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะทำได้

คงจะมีการขอคะแนนกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามไว้ชัดนะครับ
กฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมือง

เข้าข่ายที่อาจจะเป็นการกระทำผิดทางกฎหมายนะครับ
แต่ขอพิจารณาเรื่องนี้บนพื้นฐานของความเป็นจริง
ใช่ครับขึ้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ
ทีนี้ทางภักดิ์ไทยรักษาชาตินะคะอดีตแกนนำ
เขาบอกว่าเขาก็จะเคลื่อนไหวในลักษณะของกลุ่มเก้าต่อ
เพื่อประชาธิปไตยครับนายจาตุรนฉายแสงก็เลยมาโต้คำให้สัมภาษณ์
ของทางกรกตนะคะซึ่งคุณจตุรนบอกว่าการเทคะแนน
ก็เป็นคะแนนของตัวเองหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันครับ
ก็ไม่เห็นว่าจะผิดกฎหมายอะไรไม่ได้อยู่ในสถานะที่ไปชี้นำใคร
ทำไมกรกต ต้องกระตือรือร้นผิดปกติกับอดีตผู้สมัครสอสอของพรรคไทยรักษาชาติ
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
ห้ามแค่ผู้สมัครสัญญาว่าจะให้ ห้ามจูงใจ

ว่ากรกตลองกลับไปอ่านกฎหมายเลือกตั้งดูดีอีกทีก่อนได้ไหม

ก็เดี๋ยวฟังกรกตประชุมก่อนแล้วกัน
วันพรุ่งนี้ว่าจะมีผลหรือว่าจะมีการชี้อะไรออกมาหรือยัง
ชี้ว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่พรุ่งนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินนัดประชุมเหมือนกัน
มีคนไปยื่นเรื่องเอาไว้ให้ตรวจสอบสถานะ
หัวหน้าคณะคอสชของพลเอกประยุทธ์

คนไปยื่นหลายคนแล้วนะคะ หลายคนมากใช่
พรุ่งนี้ในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินจะประชุมและวินิจฉัย
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่กับตำแหน่งหัวหน้าคณะคอสช.
ซึ่งจะมีผลกับการเป็นบุคคลต้องห้ามในการเป็นแคนดิเดตนายก
ตรงนี้พักพลังประชารัฐเขาต้องรอฟังเหมือนกันนะครับ